บ่ายของเมื่อวานนี้นะครับที่แฟลต์ดินแดงที่อยู่ระหว่างการรื้อถอน
เพื่อทุบแล้วก็สร้างใหม่เกิดพังถล่มลงมา คนตกใจกัน
น่ากลัวมากไปทับรถยนต์ของชาวบ้านหลายคันแต่ว่าก็ถือว่าโชคดีครับ
ไม่ได้มีใครอยู่แถวนั้นทำให้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บ

ก็เป็นเหตุการณ์ระทึกที่แฟลต์ดินแดงครับ
หลังจากที่มีบริษัทเข้าไปทุบตึก
เนี่ยนะฮะอาคารเนี่ยพังถล่มลงมานะครับ
โอ้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวพื้นสะเทือนเลย

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บริเวณตึก สิบแปด ที่อยู่ระหว่างการรื้อถ
เพื่อก่อสร้างใหม่นะมีรถที่จอดอยู่ริมถนนเนี่ยเสียหาย
ไปสิบกว่าคันนะฮะโดยที่เสียหายหนักที่สุดก็เป็นแท็กซี่ที่
จอดอยู่เรียงกันเพราะว่าเป็นอู่ของแท็กซี่ด้วยนะครับแต่
โชคดีอาคารดังกล่าวไม่ได้มีผู้พักอาศัยอยู่แล้วเพราะว่า
อยู่ระหว่างการบรื้อถอนมีคนย้ายขึ้นตึกใหม่ไปแล้วนะครับ
ทางด้านของนางจันตรการสาวสุภาเป็นชาวบ้านที่พักอยู่ใน
ดินแดงก็บอกว่าขณะเกิดเหตุเนี่ยรถกำลังเจาะนะ
จอดที่บริเวณเสาด้านล่างของตึกโดยที่ไม่มีอุปกรณ์เซฟตี้หรือว่าค้ำยัน
ขณะนั้นตัวเองเนี่ยอยู่ข้างในอีกตึกหนึ่งนะฮะ
ได้ยินเสียงพังคลื่นลงมาดังมากก็ยอมรับว่าตกใจมากนะครับ
ที่ผ่านมาบริษัทที่ไปทุบตึกเนี่ยมีปัญหากับชาวบ้านตลอดเลยเพราะว่า
ก็ไม่มีความปลอดภัยเลยอีกทั้งมีชาวบ้านบางคนเนี่ย
ก็ยังไม่ได้ยอมย้ายออกไปนะฮะ ทางด้านของนายชวลิตเทพสุภาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ตึกถล่มก็บอกว่า
ขณะที่เกิดเหตุเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยเดินมาจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดที่ริมถนนนะครับ
จากนั้นได้ยินเสียงตู้มเสียงดังมากนะฮะแล้วก็หันไปดูก็เห็นว่าตึกเนี่ยถล่มลงมาแล้ว
จากนั้นเนี่ยเสาไฟฟ้าที่อยู่ข้างตึกก็ถูกดึงลงมาจนหักลงมาข้างตัวเขาเองนี่แหละครับ
ด้วยความกลัวก็เลยรีบทิ้งมอเตอร์ไซค์แล้วก็รีบวิ่งหนีไปก่อน
หันกลับมาเห็นไฟระเบิดเป็นประกายไฟจากหม้อแปลงไฟจากสายไฟด้วยนะฮะ
แล้วก็มีเสาไฟล้มทับรถแท็กซี่อีกห้าถึงหกคันสภาพที่เห็นเลย
ตอนนั้นกลัวมากก็เลยวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิตเลยก็ปลอดภัยได้นะครับ
สำหรับการบรื้อถอนดังกล่าวเป็นโครงการบรื้อถอนแฟลต์ดินแดง
แฟลต์สิบแปด สิบเก้า และยี่สิบสามตึก
เพื่อปรับปรุงพื้นที่เตรียมก่อสร้างแฟลตขึ้นมาใหม่
ทดแทนแฟลต์เก่าที่มันก่อสร้างมานานกว่าสี่สิบปีแล้ว

เริ่มตั้งแต่เดือนธันวาคมของปีที่แล้วนะ
โดยเริ่มลื้อถอนแฟลต์สิบเก้าและยี่สิบก่อน
สุดท้ายก็มาเกิดเหตุที่แฟลต์ตึกที่สิบแปดอันนี้นะครับ
ก็ต้องเป็นประกาศเป็นพื้นที่ห่วงห้ามก่อนเพื่อความปลอดภัย